ในส่วนของทางรองโจ๊กเนี่ยโอเคก็ชี้แจงไปนะฮะ
แต่ในส่วนของการเปิดหลักฐานโต้แย้ง
สิ่งที่ทางรองโจ๊กพูดเนี่ยนะครับคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะฮะ
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเนี่ย มีการแถลงโต้คำสัมภาษณ์ของพลตำรวจเอก
สุรเชษฐ์หักพานหลายประเด็นโดยเฉพาะประเด็นที่ไปปรากฏชื่อ
เฮียแตมและภรรยาที่เป็น เจ้าของบ้านห้าหลังวิภาวดีรังสิตซอยหกสิบนี่นะครับ อืม
ซึ่งทางคุณอัจฉริยะเนี่ยบอกว่าในประเด็นที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ครับ
อ้างว่าตำรวจเอาหมายค้นจากศาลมาโดยมิชอบเพราะไปหลอกศาลว่าไม่รู้ว่าบ้านหลังนี้
เป็นของรองพบตรนั้นบ้านสามหลังแรกมีชื่อของเฮียแตม
ส่วนอีกสองหลังที่ทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์อ้างว่าเป็นบ้านตัวเอง
แต่มีชื่อของภรรยาเฮียแตมเป็นผู้ครอบครอง
ซึ่งปรากฏว่าทั้งสองคนนั้นไม่ใช่ญาติของรองโจ๊ก ตามที่อ้างนะฮะ
ดังนั้นการที่ทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เนี่ยอ้างว่าพนักงานสอบสวน
ชุดของพลตำรวจโทไตรลงผิวพันธ์มีการไปหลอกศาลเพื่อขอออกหมายค้น
ไม่เป็นความจริงเพราะในบ้านเลขที่ที่มีการระบุในหมายค้นทั้งห้าหลัง
เป็นชื่อคนอื่นมันไม่ใช่ชื่อของพลตำรวจเอกสุรเชษ
ส่วนบุคคลที่สารออกหมายจับเป็นนายเวรของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์
ที่เชื่อว่าอยู่บ้านหลังนี้แต่ไม่คิดว่าตัวของทางรองโจ๊กเองเนี่ย
จะไปอยู่ในบ้านสองหลังดังกล่าวด้วยส่วนประเด็นไอ้เรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องค่าไฟนะฮะ
การจ่ายค่าไฟฟ้า ที่ทางรองโจ๊กเนี่ยอ้างว่าให้เงินลูกน้องไปจ่ายค่าไฟเนี่ย
คุณอัจฉริยะอ้างว่ามินนี่นำบัญชีม้ามาใช้ในการจ่ายค่าไฟฟ้าทั้ง ห้าหลัง อืม
นอกจากนี้ครับคุณผู้ชมครับคุณอัจฉริยะนั้นบอกอีกว่าวันพรุ่งนี้
จะไปยื่นร้องต่อบกปปให้ตรวจสอบบ้านจำนวนห้าหลัง
ซึ่งพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์อ้างว่าตนเองเป็นเจ้าของแต่ใช้ชื่อคนอื่น
ถือกรรมสิทธิ์ครอบครองว่าได้มาซึ่งประโยชน์หรือทรัพย์สินเกินที่ทางพรบปปช.
กำหนดเอาไว้ไหมและมีการแจ้งในบัญชีทรัพย์สินหรือว่าหนี้สินหรือเปล่า
เพื่อให้ตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินตามกฎหมาย
ขณะเดียวกันครับกรณีที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เนี่ยอ้างว่าไม่รู้จักกับมินนี่นั้นเนี่ย
ปรากฏว่าทางคุณอัจฉริยะนั้นเอาภาพถ่ายของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์
ถ่ายร่วมกับคุณมินนี่และมีผู้จัดการดาราชื่อดังมาให้ทางสื่อมวลชนดูนะฮะ
ว่าภาพดังกล่าวนั้นเป็นภาพที่ถ่ายในงานเลี้ยงพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์
เชิญผู้จัดการดาราชื่อดังมาให้ข้อมูลในฐานะพยานนะครับ
ว่าเอ๊ะรู้จักกับคุณมินนี่เนี่ยไหมและไปร่วมงานในวันดังกล่าวได้อย่างไร
คุณผู้ชมครับเรามีเสียงคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ให้ได้ฟังกันฮะ บ้านจำนวนห้าหลังนะครับสามหลังแรกนะครับเป็นของนายชินรัตน์หรือเสียแต้มอุดรนะครับนะสามหลังนะครับนะส่วนอีกสองหลังที่บิ๊กโจ๊กว่าอ้างว่าเป็นบ้านของเขานะครับนะเป็นของนะครับนางสิริกาญจนานะครับกับของนายชินรัตน์สองสามีภรรยานะครับแล้วก็ มีการจ่ายค่าไฟนะครับ โดยใช้
ชีม้าของมินนี่นะครับนี่คือนายกันชิตนะครับ ที่ถือบัญชีม้าของมินนี่นะครับนะครับมีประวัติต้องโทษคดียาเสพติดนะครับ
แล้วก็เป็นคนจ่ายค่าไฟนะครับพรุ่งนี้บ่ายๆผมอาจจะไปที่ปปช.
เพื่อยื่นให้มีการตรวจสอบว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยที่กล่าวอ้างต่อสื่อมวลชนว่าเป็นบ้านของตัวเองนะนะครับ
หรือบ้านญาติก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ได้รับเกินห้า สามพันบาทหรือเปล่านะครับ
อันนี้เป็นภาพในงานวันที่มินนี่ร้องเพลงคู่กับบิ๊กโจ๊กนะครับ
มาเป็นพยานให้หน่อยว่านะครับมินนี่เนี่ยนะครับรู้จักกันไหมครับตามภาพนะ
เนี่ยครับแล้วก็คุณอัจฉริยะบอกด้วยนะครับว่ามีข้อมูลอีกว่าน่าจะมีบุคคลอย่างน้อยอีกสี่กลุ่มครับ
เข้าข่ายถูกดำเนินคดียกตัวอย่างนะฮะมีนักกฎหมาย มีนักข่าว มีข้าราชการแล้วก็พลเรือนทั่วไป
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอ ดูข้อมูลจากฝั่งของคุณอัจฉริยะนะครับ ค่ะ